หรือว่าผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยมีการให้เลขบัญชีในการโอนเงินไว้
แต่ทีนี้คุณบินไปแจ้งความนะคะว่ามีการถูกทำเฟสปลอมขึ้นมาแล้วก็มีการหลอกให้โอนเงินด้วยค่ะ
นายบินบรรลือฤทธิ์ดารานักแสดงและอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันอยู่
ก็เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจภูทรบางแก้ว

ให้ติดตามจับผู้แอบอ้างปลอมเพจ

นำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยและผู้เดือดร้อน
เอาให้ถึงที่สุดนะครับ นะครับ แล้วก็อีกเคสหนึ่งที่ผมเข้ามาแจ้งความก็คือเป็นเคสของ เอ่อ
หลอกลวงว่าเป็นคนสนิทของผมเป็นทีมงานของผมนะครับแล้วก็ไปดูหน้าแฟนเพจผมว่ามีใครเข้ามาขอความช่วยเหลือ
เบอร์โทรศัพท์ไว้เขาก็เอาตรงนี้ไปโทรศัพท์หากับคน
เขาแล้วก็จะเสนอส่งแล้วปุ๊บก็เสนอคุณบินเลยให้คุณบินไปเคสนี้ก่อนเนี่ยแล้วก็ไปบอกว่า ถ้าให้คุณบินเข้าไปช่วยเหลือเร็วที่สุดต้อง
บ้างบางรายเจ็ดแปดพัน
นะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าทำให้ผู้ที่กำลังเดือดร้อนอยู่แล้วเนี่ย
ก็อยากที่จะได้รับความช่วยเหลือโดยเร็ว
ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินต้องไปหาเงิน
เพื่อจะโอนเงินเพื่อให้ผมเนี่ยไปช่วยเหลือเหลือโดยโดยด่วน

คนที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือถูกหลอกให้โอนเงินหลายคนแล้ว
และบัญชีที่ถูกหลอกให้โอนก็คือ
เป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาละงูจังหวัดสตูน
ชื่อบัญชีคือนางสาวจันทิมาเหมราค่ะ
คุณบินบอกเลยว่าทำแบบนี้เนี่ยเป็นการซ้ำเติมคนที่กำลังเดือดร้อน

อยากที่จะให้ตำรวจติดตามจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วค่ะ

คือพี่มิ้วเนี่ยเคยสัมภาษณ์พี่บินนะหลายครั้ง
เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเพื่อสังคมเนี่ย
พี่บินเขาคือทำงานช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด
คือเราเห็นทั้งที่ออกทีวีแล้วก็ทั้งที่ในเฟซบุ๊คพี่บินเองอะ
ติดตามอยู่เหมือนกันก็เห็นว่าเขาลงพื้นที่ไปช่วย
แล้วก็นำเรื่องราวมานำเสนอเพื่อขอความช่วยเหลือ
คือคนก็ไว้ใจพอเป็นพี่บินเป็นชื่อคุณบินบรรลือฤทธิ์

แต่เนี่ยมาอ้างชื่อพี่บินแล้วก็มาหลอกกันได้แบบนี้นะคะ